เนี่ยมาเรื่องนี้โอ้ชาวเกาะบุหลนที่สตูนนี่เขาเดือดร้อนเลยพี่เบิร์ดพี่ปุ้ยคุณผู้ชมเพราะว่า
ครับ ฝนตกหนักก่อนอันนี้คือตอนนี้ฝนก็น้อยลงแล้วล่ะแต่ว่าพอฝนตกหนักคลื่นแรง
ออกจากเกาะไม่ได้ขึ้นฝั่งไม่ได้อาหารร่อยหรอแล้วคุณผู้ชมฮะตอนนี้เขาเดือดร้อนจริงๆแล้วจะไปทำประมงออกหาปลาก็ไม่ได้เหมือนกันดูคลื่น เสีย โอ้ โห
แรงเลยครับนี่คลื่นลมในทะเลเกาะบุโหลนอำเภอละงูที่สตูลครับ เออไม่ต้องพูดถึงฮะ นี่เรือเล็กไม่ต้องพูดถึงเลยนะ
ออกไม่ได้เลยแล้วท้องฟ้ายังมืดครึ้มอยู่แต่อย่างที่บอกคือฝนมันเริ่มน้อยลงแล้วครับ
ชาวบ้านนี่เดือดร้อนหนักครับติดค้างบนเกาะ
เข้าสู่วันที่เจ็ดแล้วที่เป็นแบบนี้ครับ
คือพวกเขาจะขึ้นฝั่งก็ไม่ได้ไปทำประมงก็ไม่ได้เหมือนกัน
หนึ่งในตัวแทนชาวบ้านเกาะบูโหลนครับ

มาร้องขอความช่วยเหลือไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ
ขาดแคลนพวกข้าวสารอาหารแห้ง
ทำยังไงล่ะต้องไปขอแบ่งปันจากบ้าน
ต้องไปเก็บหอยตามโขดหินครับคือออกทะเลไม่ได้อะงั้นก็ดู
ตามโขดหินใกล้ๆก็แล้วกันถ้าเจอก็เอามาประกอบ
อาหารไปก่อนครับ ตอนนี้เกาะบุโหลนเป็นพายุพัด หนักค่ะตอนนี้สงสารคนเกาะนะคะ อยากให้หน่วยงานหน่วยงานรัฐบาลมาช่วยที่เกาะด้วยนะคะ
ช่วงนี้ก็ชาวเกาะบุหลนไม่มีอะไรจะกินเลยค่ะ

ไม่มีอะไรจะกินข้าวสารของแห้งไม่เหลืออะไรเลยค่ะ

ส่วนบรรดาชาวบ้านริมชายฝั่งแล้วก็ชาวประมงพื้นบ้าน
พวกเขาก็ออกทะเลไม่ได้เหมือนกันคุณผู้ชม
ต้องออกหาเก็บพวกหอยพงหรือว่าหอยกระพง
ที่มันจะโดนพวกคลื่นซัดมาติดชายหาดนี่แหละ

เขาบอกว่าถ้าหาได้เยอะเนี่ยนะเจ้าหอยพงเนี่ย
ก็ไปขายต่อให้กับชาวบ้านคนอื่น
หารายได้ทดแทนที่ไม่ได้ออกหาปลาไปก่อนในช่วงนี้
แต่ข่าวดีก็คือความช่วยเหลือเริ่มไปถึงแล้วคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้ครับคุณรัฐการลัดเลียเป็นนายกอบตปากน้ำอำเภอละงูเนี่ย
นำสิ่งของที่ใช้ซ่อมแซมบ้านที่ถูกพายุพัดเสียหาย
แล้วก็ถุงยางชีพข้าวสารอาหารแห้ง
รวมแล้ว หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ชุดเอาไปมอบให้ชาวเกาะบูโหลนแล้ว
เป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นนะครับ
เอาใจช่วยจริงๆครับชาวเกาะบุหลนฮะ